คุณผู้ชมทีนี้อันนี้หัวเราะไม่ออกจริงค่ะที่
สุโขทัยนะคะผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
นอนอยู่ที่บ้านลำพังอะไรบุกคะแมลงปีกแข็ง
นี่แสดงว่ามันมีทุกภาคเลยหน้ามันแน่เลย
ใช่พี่เบิร์ตเขาบอกว่า คันหูเลยอะ
เออนี่คือความทุกข์ใจนะนี่คือความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ในท้องที่เนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมมากำจัดมันให้หน่อย
เนี่ยเขาพยายามเองแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ไปสักทีนะคะ
นี่คุณผู้ชมคือมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณประเภทกันภัยอายุหกสิบสามปี
จะล้มป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็อยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
บ้านหลังนี้มีลักษณะเป็นสองชั้นค่ะบ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่หกตำบลไทยชนะศึก
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเห็นไหมคะนั่นอดีตภรรยาค่ะ
เขาเลิกรากันไปแล้วนะคะแต่สุดท้ายต้องกลับมาที่บ้านมาดูแลคุณประเภทนะคะเพราะเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สา
อดีตภรรยาของคุณประเภทบอกว่ากังวลอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ตก๊อฟ กลัวว่าเจ้าแมลงปีกแข็งเนี่ย ครับ
มันจะตกลงมาจากคานหลังคาฝาผนังต่างแล้วก็ตกมาใส่ตัวผู้ป่วย
เข้าไปในหูไปกัดอะไรแบบนี้ค่ะอันตรายนะคะ
แล้วสิ่งที่มันน่ากลัวในตู้เย็นคิดว่ามันจะเข้าได้ไหม

นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่อบตก็มาฉีดยาฆ่าให้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ
แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไอ้เจ้าแมลงปีกแข็งนับล้านตัว

ก็มาบุกยึดครองพื้นที่บ้านอีกค่ะ
สร้างความทุกข์ใจให้กับเจ้าของบ้านเป็นอย่างมากนะคะ
ตอนนี้ก็เลยอยากวิงวอนร้องขอเจ้าหน้าที่
หรือว่าใครที่มีความรู้ในการกำจัดแมลงปีกแข็งให้สิ้นซาก
ช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมก๊อฟเคยหาข้อมูลนี่
ที่เขาบอกว่าไปซื้อมาแล้วก็ผสมกับน้ำ

สารนี้มันจะทำให้แมลงปีกแข็งตายได้

แต่สารนี้มันไม่เป็นอันตรายกับสัตว์และก็มนุษย์ด้วย
คือมันสามารถทำได้นะฮะหรือว่าให้ไปแจ้งท้องที่เขาเอาสารนี้มาช่วยฉีดให้
เอาไว้กำจัดแมลงเหล่านี้แหละนะฮะก็สามารถไปซื้อแล้วก็มาฉีดพ่นได้
แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้มันสะอาดเป็นระเบียบอยู่เสมอเพื่อไม่ให้แมลงเนี่ยมันมาทำรังในบ้าน
คือเจ้าของบ้านบอกว่าพยายามซื้อยาฆ่าปูเอามาฉีดแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ไปสักทีนะคะ ครับสงสัยหน้ามันเนา
มีทุกภาคเลยที่เรา อ่าน ใช่ ฮะ